ประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิบัวประทุม
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับผมเป็นหนึ่งในพี่น้องประชาชน
ที่มีจำนวนนับมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
ที่ได้ร่วมลงชื่อในร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ของนายพริศวัชรศิลป์และคณะ
หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
และช่างบังเอิญเสียจริงครับว่าในวันพรุ่งนี้
ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจะเป็นวันครบหนึ่งปี
ที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่อาจารย์จรอึ้งภากรและคณะ
ได้นำเสนอในสภาแห่งนี้ถูกปัดตกไปเมื่อหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมา
ในท่ามกลางการล้อมปราบผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องสิทธิ์
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหน้ารัฐสภาอย่างรุนแรง
จนมีผู้บาดเจ็บถึงห้าสิบห้าคนมีผู้ที่ถูกยิงถึงหกคน
ซึ่งแน่นอนครับจนบัดนี้พวกเขายังไม่ได้รับความยุติธรรม
แต่ประการใด ที่ผมเรียกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครับ
เพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนได้ช่วยกันเข้าชื่อยืนยันหนักแน่น
ตามหลักการของอำนาจอธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตย
ที่มีประชาชนตัวตนคนจริงๆมิใช่ชาติอย่างที่พวกท่านกล่าวอ้างกัน
ประชาชนที่พวกท่านพูดกันอยู่เสมอว่าเป็นผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าแต่ประการใด
นี่คืออำนาจของประชาชนที่ถูกพรากออกไปตั้งแต่การรัฐประหารทุกครั้ง
ครับ กลายเป็นสถิติโลกที่น่าอับอาย และแน่นอน
ดังเช่นที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่นี้
นับเฉพาะในรุ่นของผมครับ นับตั้งแต่การรัฐประหาร

เก้า และที่เลวร้ายที่สุดก็คือการรัฐประหาร
เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้า

ที่พวกเขายังสืบทอด
และไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน

พวกเขาพยายามที่จะทำให้อำนาจตัวนี้
อยู่ชั่วฟ้าดินสลาย
ท่านไม่อาจฝืนธรรมชาติของสรรพสิ่งและกาลเวลาได้
รัฐธรรมนูญที่ดีไม่เคยปฏิวัติใครครับ
แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้มาโดยตลอดชีวิต
มีแต่ทหารเท่านั้นที่ปฏิวัติ
แย่งอำนาจจากประชาชน
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้ล้มล้างหลักการถ่วงดุลอำนาจครับ
ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่สุดในรัฐธรรมนูญในนานาอารยประเทศ
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้สร้างดุลยภาพใหม่
ที่เป็นลักษณะการรุมกินโต๊ะ
ข้ออ้างที่ท่านบอกว่าท่านรังเกียจนักการเมือง

ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นแบบแบ่งเขต
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นแบบบัญชีรายชื่อ
และแม้กระทั่งวุฒิสภาท่านคือนักการเมือง
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้ระบุผ่านศาล
วุฒิสภาสารรัฐธรรมนูลองค์กรอิสระและกองทัพ
ทำให้สภาแห่งนี้เหลือเป็นเพียงแค่ตายางรองรับความชอบธรรมให้กับผู้มีอำนาจ
กดและกลบฝ่ายค้านซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนจนไม่อาจทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลได้
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ จึงไม่ต่างอะไรครับกับร่างทรง
ที่กำลังสิงสถิตและกลืนกินเจ้าของร่างที่เป็นประชาชน
มีเลือดมีเนื้อมีตัวตนให้กลายเป็นผู้รอคอยการสงเคราะห์
เป็นผู้รอคอยที่ระบอบนี้โยนเศษเนื้อเพียงให้ประทังชีวิต
ทั้งที่เขาเป็นเจ้าของเงินภาษีเป็นเจ้าของประเทศแห่งนี้
รัฐธรรมนูลที่ปฏิวัติยึดอำนาจประชาชนแบบนี้
จึงจำเป็นต้องแก้ไขครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเราไม่มืดบอดตาบัวเสียจนเกินไป
เราย่อมได้ยินเสียงโกรธแค้นที่วันนี้ดังระงมอยู่ทั่วแผ่นดินนี้
ที่บอกว่าท่านได้ยินเสียงนั้นไหม
สิ่งที่พวกผมต้องการจะล้มโละเลิกล้าง
และผมเชื่อว่าก็อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ก็คือการล้มโละเลิกล้าง เหลือบไรที่เกาะกินแผ่นดินแห่งนี้
ท่านประธานครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ

ด้านหนึ่งนั้นมาจากคณะรัฐบาล
อีกด้านหนึ่งมาจากการเข้าชื่อเสนอของสส.
อีกด้านหนึ่งมาจากการเข้าชื่อเสนอของประชาชน
แต่เมื่อย้อนกลับไปดูสองปีที่ผ่านมาครับ
มีกฎหมายที่สสและพี่น้องประชาชนเข้าชื่อ
ที่ถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปทั้งสิ้น
ฉบับด้วยข้ออ้างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน

ที่เป็นนักกู้แห่งรุ่มน้ำเจ้าพญา
ที่เอาเงินไปมากที่สุดในประเทศแห่งนี้
ฉบับนะครับกรณีของสสก็เช่น
รัฐ กฎหมายบำนาญแห่งชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเรา
ลักดัน กฎหมายเรื่องของการยกเลิก
การเกณฑ์ทหารในพรบรับรา
ส่วนกฎหมายของพี่น้องประชาชนครับมีตั้งแต่
จะรับบทเอ็นโกโรกองเต้ที่ท่านคอยเตะตัดขา
การพิจารณากฎหมายของตัวแทนประชาชน
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้วางหลักดังกล่าวในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ให้ใบแดงกระบวนการเตะตัดขาดังกล่าวทิ้ง
ให้ตัวแทนประชาชนอย่างพวกเราครับเป็นคนดูว่าอะไรควรไม่ควร
มีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลอีกชั้นหนึ่ง เช่นเดียวกับการเพิ่มอำ
สภาเดี่ยวที่ถูกระบุในร่างรัฐธรรมนูญที่มีการเสนอโดยภาคประชาชนนั้น
ไม่ใช่ลักษณะของเสียงข้างมากลากไปครับ

ก็มีคณะกรรมธิการสามัญอยู่ทั้งสิ้น
เป็นกลไกที่เชื่อมปัญหาของพี่น้องประชาชน
ตรวจสอบถวงดุลการบริหารราชการแผ่นดิน
ของรัฐราชการและรัฐบาล
แน่นอนครับผมไม่อาจปฏิเสธได้ว่า
ตำแหน่งประธานกรรมาธิการต่างนั้น
ย่อมเป็นไปตามสัดส่วนของพรรคการเมือง
แต่กลายเป็นว่ารัฐบาลเลือกที่จะใช้อำนาจ

หรือถ้าพูดกันตรงไปตรงมานะครับ
ก็คือถูกบีบให้จำจอมในคณะที่รัฐบาลเห็นว่า
อาจจะมีผลต่อการตรวจสอบรัฐบาล
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มีการระบุอย่างน้อยที่สุด
กรณีของกรรมธิการที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ
กรรมาธิการการยุติธรรมกฎหมาย

กรรมธิการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
ประธานกรรมธิการควรเป็นสสที่มาจากฝ่ายค้าน
ให้เขาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง
ที่กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อท้าทาย
ว่าถ้ารัฐบาลท่านมีความเป็นใจรักในประชาธิปไตย
ผมเชื่อมั่นว่าท่านคงอยากให้เกิดขึ้น
ซึ่งสิ่งนี้ถูกเขียนอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าของร่างรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนเสนอมา
เมื่อมาถึงขั้นนี้ครับ ดุลอำนาจที่เราจำเป็นต้องพูดถึงก็คือทหารกับการเมืองครับ
เด็กรุ่นนี้อาจจะยังร้องเพลงหนูอยากเป็นทหารป้องกันอดีราชศัตรู
หนูอยากเป็นคุณครูให้ความรู้แก่เด็กทั่วไป
แต่อนาคตจะเป็นอะไรครับ ต้องมีพื้นที่ให้พวกเขาฝัน
ต้องมีพื้นที่ที่รัฐเปิดให้เขาเดินทางไปสู่ความปรารถนาที่เขาต้องการจะเป็น
ต้องมีพื้นที่ที่รัฐยอมรับความแตกต่างหลากหลาย
ที่ทำให้พวกเขาไม่อยากย้ายไปอยู่ประเทศอื่น
มากกว่าการที่บอกว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด
ท่านประธานครับในมือของผมคือรายงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ หกสิบสามทับหกสี่
เรื่องสิทธิและเสรีภาพในชีวิตร่างกายกรณีกล่าวอ้างว่าทหารทำร้าย ร่างกายผู้ต้องสงสัยจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมตัว
นี่เป็นตัวละครเพียงตัวละครเดียวครับ
ทหารท่านนี้กระทำในนามของเจ้าหน้าที่ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดใช้บัตรปปส ซ้อมประชาชนจนเสียชีวิต
ที่น่าตลกครับการกระทำความผิดของทหารคนนี้ได้รับโทษแต่เพียงตามพรบวินัยทหารปี สอง
และนำไปสู่การลงโทษและเยียวยาอันน้อยนิดเมื่อเทียบกับชีวิตที่เสียไป
พวกเราในที่นี้ผมมั่นใจว่าท่านไม่เคยมีใครที่นอนหลับในคืนที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงที่โคราช
พวกเราคงยังไม่ลืมความตื่นตนกที่เกิดจากคลัสเตอร์โควิด สิบเก้า
ของสนามมวยลุมพินี อันเป็นแหล่งรายได้ของกองทัพ
พวกเราคงยังไม่ลืมการเปรียบเทียบราคายุทธภัณฑ์ไปจนถึงเป้สนาม
ชุดและกางเกงในทหาร
พวกเราคงยังไม่ลืมบทบาทของกองทัพ

และแน่นอนครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาปี ห้าเจ็ด
ที่ศัตรูของทหารที่ควรจะเป็นผู้รุกรานแผ่นดิน
กลับกลายเป็นหันปากกระบอกปืนสู่พี่น้องประชาชน
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพกันทั้งระบบ
ทั้งการรับราชการทหารการเกณฑ์ทหารการจัดซื้อจัดจ้างต่าง
นี่คือสิ่งที่ร่างรัฐมนูลพยายามจะบอกว่า
เรามีทางเลือกในการให้มีคณะกรรมการ
ตรวจสอบกองทัพขึ้นมาเป็นอีกคณะหนึ่งครับ
นี่คือทางเลือกที่ถูกระบุในมาตรา
ที่เรียกว่าผู้ตรวจการกองทัพจำนวนสิบคน
ที่มาจากสสฝ่ายรัฐบาลห้าคน
สสฝ่ายค้านห้าคน
ทำหน้าที่ที่ไม่ทับซ้อนกับกรรมาธิการกิจการทหาร
ทำหน้าที่ให้หลักการที่เรียกว่า
รัฐบาลพลเรือนมีอำนาจเหนือกองทัพเกิดขึ้นจริง
อีกทั้งผู้ตรวจการกองทัพยังมีบทบาทที่จะทำให้
พี่น้องทหารในวันนี้ยืดอกได้อย่างสง่างามในวิชาชีพทหาร
ทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ
ไม่มีตรงใดครับที่จะนำไปสู่การเสียเอกราชของประเทศนี้แต่ประการใด
ผมอยากจะใช้เวลาต้องขอประทานโทษท่านประธานในหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ

กงล้อแห่งประวัติศาสตร์และกาลเวลาเดินหน้าอยู่เสมอครับ
แต่กลับถูกไม่ยอมรับ
ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามระบอบที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์
สภาของเราแห่งนี้ได้รับโอกาสอันสำคัญจากพี่น้องประชาชน
ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
และผมเชื่อมั่นว่ามีอีกมากมายที่รอติดตาม
และรุ้นให้เราได้รับโอกาสในการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
และแก้ไขสิ่งที่ได้กระทำผิดพลาดมา
ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับกลับบ้านไปคืนนี้
ท่านลองส่งกระจก ท่านดูแววตาของตัวเองครับ
หากท่านไม่เห็นเพียงแต่เงาธมินที่กลายเป็นมิจฉาทิฐิที่ครอบงำท่าน
ซึ่งทุกท่านก็รู้ว่าเขาคือใคร

แววตาที่เห็นว่าประเทศชาติต้องมีประชาชน
ท่านอย่าหลบสายตาจากแววตาของท่าน
และเรียกคืนอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญที่ถูกพรากไป
ให้กลับคืนสู่ประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เสียที
ผม พรรคก้าวไกลและพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด
จึงมีฉันธามติเป็นเอกฉันครับ
เดินเคียงข้างและรับหลักการของร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน